สะพายตะไคร้ตัดเหล็กอยู่ข้างหลัง
อาชีพอะ ฉีดไหม อืม ตัวใหญ่ เด็กแว้นธรรมดา
อ๋อ นี่กำลังปีนออก
เปิดละเปิดละ ซูมใกล้ๆนะ เอา

ที่อะไร อืมนี่
โอ้บิ๊กไบ
โอ้โหคันเบ้อเร่อเลย คันใหญ่มากดู

ตะโกนแล้วตอนนี้ก็ตะโกนตะโกนแล้วขโมยขโมยขโมยขโมยขโมยขโมย อืม อืมวิ่งแล้ว
แต่ เพราะว่าลักษณะการ

จีน จีนข้ามฝั่ง
ครับ อีกคนหนึ่งยืนรอข้างใน ครับ
อืม
อืม

ไปเจอรถที่ถังขยะสีฟ้านะครับผม ของพี่อะนะ
ผมกลับมาจากที่ทำงานน่าจะประมาณเที่ยงคืน
ครับ แล้ว ประมาณ ตีสามตีสามสิบห้านะครับ พี่เขาไปเรียกไปเคาะประตูห้องว่า ครับ
รถเป็นอะไรผมก็เลยตกใจไง

ก็ไปเจอรถอยู่ตรงหน้าปากซอย

เขาไปไม่ได้ ครับ